ข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ว่าของแพงหรือเปล่า
ฝนมันตกผู้ชายคนหนึ่งก็ขอหลบฝนหน่อยครับเข้าไปในร้าน

หยิบข้าวสักสองถุงได้ไหม หยิบไปเลย สองถุงถุงละห้าโลเฮ้ยได้เหรอ

นี่แหละฮะหลบฝนหน่อยฝนตกหลบฝนหน่อย

โอ้โหนี่แหละครับเข้ามาแล้ว

ร้านแม่อ้วนการเกษตรครับอยู่หัวสะพานตลาดเช้าตะบนกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
จังหวัดเลยครับบันทึกภาพขณะที่ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วเข้าไปหลบฝนนะฮะที่ชายคาของเขา
ระหว่างนั้นก็มองซ้ายมองขวา

ไม่มีใครใช่ไหมไม่มีใครใช่ไหม
ไม่มีเสียงตอบปั๊บเปิดผ้าใบเลยว่ะ

หยิบข้าวสารถุงละห้าโลห้ากิโลกรัมสองถุง
ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีแนบไป
ทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับ

นะเอาถุงละห้าโลไปบัง

คือเปิดเหมือนดูว่าอะไรยกได้บ้างวะ
เออ นายสมชายธุรนิกรเจ้าของร้าน
เล่าบอกว่าวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
เนี่ยฮะมาเปิดร้านเนี่ยครับไปแล้ว
นี่ชี้ให้ดูมาหยิบตรงนี้ไป

สอบถามคนในร้านไม่มีใครรู้เรื่อง
เจ้านายไม่ได้เอานะฮะ

ถุงสิบโลนั้นคิดเป็นเงินก็สี่ร้อยบาท

เรื่องต้นไปแจ้งความที่สพเมืองเลยเอาไว้แล้วนะ
วิงวอนให้ตำรวจรีบจับตัวคนร้ายให้ได้
เศรษฐกิจไม่ดียังมาถูกคนร้ายขโมยของอีกฮะ ค่ะ